ก่อนการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ผมได้แสดงจุดยืนทางการเมือง
ไปยังพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ว่าผมนั้น ไม่สนับสนุน การร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย
และไม่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากการเลือกตั้ง
การแสดงจุดยืนของผมในขณะนั้น

ประกาศไว้ตั้งแต่วันก่อตั้งพรรค ซึ่งเป็นเวลามา
ที่พรรคประชาธิปัตย์ได้นำเสนอต่อประชาชนในการเลือกตั้ง
นั่นก็คือเราต้องการที่จะเห็นประชาชนเป็นใหญ่

พรรคประชาธิปัตย์ไม่ประสบความสำเร็จ

แม้ว่าผมจะได้แสดงความรับผิดชอบ
ในฐานะหัวหน้าพรรค ด้วยการลาออก

ที่ได้ตัดสินใจลงคะแนนให้กับพรรคประชาธิปัตย์

จุดยืนที่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ได้แสดงไว้นั้นเป็นอย่างไร

ที่ได้ให้การสนับสนุนจุดยืนขององค์
และพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนั้น

และตระหนักว่าเป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องพยายาม ทำให้สิ่งที่พี่น้องประชาชนสนับสนุนนั้น มีความเป็นจริง ให้ได้
ผมก็ได้พยายามอย่างมากเมื่อวานนี้ในการประชุมร่วมของสสและกรรมการบริหารพรรค ว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นควรจะเลิกเลือกเส้นทางใด
ด้วยความเคารพในมติของเสียงข้างมาก ผมก็ต้องยืนยันว่า ผมไม่เห็นด้วย กับมติดังกล่าว
แต่ได้บอกกับที่ประชุมไปแล้วว่าเมื่อพรรคมีมติเช่นใด
สมาชิกพรรคก็ควรที่จะปฏิบัติเช่นนั้นไม่มีการไปฝ่าฝืนมติพรรค
ที่ผมไม่เห็นด้วย ยอมรับครับว่ายังแอบหวังอยู่ลึกๆ
ว่าสิ่งที่พรรคพยายามจะทำ จะประสบความสำเร็จ
นั่นก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น
รวมไปถึงความตั้งใจของเพื่อนๆในพรรคที่อยากจะไปทำงานแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
และปากท้องให้กับประชาชน
แอบหวังลึกๆว่าคนที่พรรคประชาธิปัตย์จะไปพายเรือให้
จะกลับใจ สร้างประชาธิปไตยและสร้างธรรมาภิบาล
แต่ที่ผมยังยืนยันจุดยืนเดิมนั้น เพราะผมเสียดายโอกาส
โอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์แม้จะกลายเป็นพรรคขนาดกลาง
สามารถที่จะสร้างพื้นที่ทางการเมืองที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชนและประเทศชาติในระยะยาว
ด้วยการทำหน้าที่เป็นฝ่ายที่สาม ที่เป็นกลาง พร้อมที่จะตรวจสอบรัฐบาล
ซึ่งก็เป็นที่คาดหมายกันว่าก็คงจะเป็นการตั้งรัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเอง
อะไรที่ดีพรรคก็สามารถสนับสนุนได้
อะไรที่ไม่ดีพรรคก็ควรที่จะตรวจสอบและมีความอิสระในการที่จะแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วย
เป็นการถ่วงดุล การที่จะใช้อำนาจเกินขอบเขต และทำให้เห็นคุณค่าของฝ่ายนิติบัญญัติ
ความพยายามของผมนั้นเมื่อไม่ประสบความสำเร็จแล้ว
ผมก็ต้องมีการตัดสินใจว่าสิ่งที่ผมสมควรจะดำเนินการต่อไปคืออะไร
ประการแรกสิ่งที่ผมต้องทำคือกล่าวขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคน
โดยเข้าใจว่าพรรคจะรักษาจุดยืนคำพูดและอุดมการณ์ของผมที่พูดไปในฐานะหัวหน้าพรรค
ประการที่สอง ในการทำหน้าที่ที่ผมจะต้องทำในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้
คงไม่สามารถเดินเข้าไปในห้องประชุม
ลงคะแนนที่เป็นการฝ่าฝืนมติของพรรคได้
ผมเป็นนักการเมืองซึ่งสนับสนุนระบบพรรคการเมือง

ผมทราบดีว่านักการเมืองที่ดี

แล้วออกเสียงว่าผมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมก็ทำไม่ได้
เพราะยิ่งใหญ่กว่ามติพรรคเสียอีก คือสัญญาประชาคมที่ผมให้ไว้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
ผมขอบคุณเพื่อนสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้ ที่พยายามเสนอทางออกให้แก่ผม
ใช้คำว่าอยากจะช่วยรักษาเกียรติภูมิให้กับผม ด้วยการเสนอให้ผมนั้นงดออกเสียง
แต่ผมทราบดีครับว่า ปัญหาทั้งหมด มันไม่จบในวันนี้หรอกครับ
ทุกสัปดาห์ผมก็ต้องมาเผชิญกับปัญหานี้อยู่ตลอดเวลา
เหมือนกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมต้องยอมรับว่าใน ยี่สิบเจ็ด ปีของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผม
ไม่เคยอึดอัดเท่ากับการลุกขึ้น ลงมติเพื่อให้เลื่อนการเลือกประธานสภาทั้ง
ทั้งที่ไม่มีเหตุผลที่จะตอบกับสังคม ซึ่งผมขอถือโอกาสนี้ขอโทษ กับพี่น้องประชาชน
ดังนั้นเมื่อมาถึงวันนี้แล้ว ผมก็เหลือทางเดียวครับ
ที่จะรักษาเกียรติภูมิไม่ใช่เฉพาะของผม แต่เกียรติภูมิของตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
พรรคที่มีคำขวัญว่าสัจจังเวอมตะวาจา ที่จะต้องรักษาคำพูด
และรับผิดชอบต่อคำพูดที่กล่าวไว้กับพี่น้องประชาชน
เพราะการทำงานทางการเมืองของผมนั้น ผมยึดถืออุดมการณ์และหลักการเป็นที่ตั้ง
ไม่ใช่เป็นเรื่องของความเลื่อนลอยแต่เพราะผมเชื่อว่า
การเมืองที่มีอุดมการณ์และหลักการเท่านั้น ถึงจะสามารถสร้างประโยชน์สุข
ให้กับประชาชนและประเทศชาติในระยะยาวได้
คานธีเคยส่งจดหมายให้กับหลานครับ
พูดถึงบาปเจ็ดประการในสังคม
หนึ่งในนั้นคือการเมืองที่ปราศจากหลักการ
ผมไม่สามารถทำบาปนั้นได้
ผมจึงจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจ
ลาออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ

ก็จะมีมอบกับพรรคต่อไปค่ะ